คุณผู้ชมฮะดังนั้นก็มีเรื่องของอุบัติเหตุ

รถไฟเบรกไม่อยู่ชนรถแท็กซี่อย่างจัง
เพราะรถแท็กซี่ฝ่าเครื่องกั้นเข้ามาอยู่ตรงรางรถไฟแบบนี้

ทำให้คนขับแท็กซี่เสียชีวิตคารถ
ยังโชคดีรถแท็กซี่คันนี้ไม่ได้รับผู้โดยสารมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณหกโมงเช้านะครับ
บริเวณทางข้ามทางรถไฟแยกนอสปาร์คเขตหลักสี่กรุงเทพ
ตำรวจสนนพวงศ์เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
แพทย์นิติเวศตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ทางรถไฟฝั่งขาออกก่อนถึงสถานีบางเขนพบขบวนรถไฟหนึ่งสองสามสองกรุงเทพแก่งคอยสี่ตู้โดยสารจอดนิ่งในสภาพพุ่งชนรถแท็กซี่ส่วนบุคคลโตโยต้าเขียวเหลืองนะครับหมายเลขทะเบียนหนึ่งมมกไก่ห้าห้าหกเก้ากรุงเทพมหานครรถฝั่งขวาเนี่ยพังยับเยินนะครับ
ส่วนคนขับรถแท็กซี่เสียชีวิตคาซากรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์งัดนำร่างออกมา
พบบัตรประจำตัวผู้ขับรถระบุชื่อร้อยตรีชูชีพวังทองนะครับ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ

ตนมีหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยของขบวนรถไฟ
ก่อนเกิดเหตุคือประมาณตีห้ายี่สิบนาที
รถไฟออกจากสถานีหัวลำโพงเพื่อมุ่งหน้าสถานีแก่งคอยนะครับ
เมื่อมาถึงก่อนแยกนอสปาร์ค
มีพนักงานประจำแยกตรงนี้นะคุณนะ
ได้ปิดเครื่องกั้นห้ามรถผ่านแล้ว
แต่จู่รถแท็กซี่คันดังกล่าวขับฝ่าเครื่องกั้นเข้ามา
ทำให้ขบวนรถไฟเบรกไม่อยู่
ชนอย่างแรงก่อนจะลากแท็กซี่ไกลไปถึง สองร้อย เมตรนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลื่อนย้ายแท็กซี่ให้พ้นทางรถไฟเนื่องจากในช่วงเช้าเนี่ยคุณจะมีขบวนรถไฟขบวนอื่นๆวิ่ง
ผ่านอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับโดยตำรวจจะสอบสวนพนักงานขับรถไฟและก็พยานที่เกิดเหตุอีกครั้ง
พร้อมประสานญาติคนขับรถแท็กซี่
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะฮะ